ดูอีกเหตุการณ์หนึ่งคราวนี้ทหารอากาศนะฮะ
แถวกรุงเทพนี่แหละคือชาวบ้านเนี่ยเขาโทรแจ้งตำรวจไป อืม
บอกว่ามีคนมานั่งดื่มเหล้ากันอยู่นะ
แล้วก็แซวคนนู้นแซวคนนี้ขอให้ตำรวจเนี่ยมาระงับเหตุให้หน่อยนะฮะ
เอาไปดูนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนที่ตำรวจไปถึงนะฮะ

เป็นทหารอากาศเหมือนกันว่าใครว่าใครแซว มันมันจ่าเหมือนกันทำไมแซว ไม่ใช่ ไม่ใช่มีคนแจ้งเหรอ ไม่มีหรอกเพราะผมผมไม่ได้กินเหล้าอยู่ เพิ่งมาขายไม่มีแซวหรอกไม่ต้องห่วง เขาไม่ได้กินเหล้า แซวหรอกเขาคุยกันเขาคุยกันเองบางทีเขาคุยกันคนขายไปมาเขาอาจจะนี่ก็ได้ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีคนแซวหรอกรับประกันได้ครับ
เพื่อนเขาเสื้อแดงนี่ต้องเข้ามากันออกไปเลยนะฮะ
ก่อนที่สายตรวจของสนสามเศษเนี่ย

หลังจากที่มาตรวจสอบแล้วพบว่า
อันนี้ที่ชาวบ้านเขาแจ้งมาก็มาตรวจให้ ค่ะ
คนที่กินเหล้าอยู่เขาบอกยืนยันว่าไม่ได้มีการแซวกัน
เดี๋ยวดูภาพตอนแรกอีกทีนึงตอนที่ตำรวจเนี่ยเดินทางไปถึงจุดที่ชาวบ้านเขาแจ้งเอาไว้
นี่เสื้อดำนี่มาถึงเดินเข้ามาหาเลยนะฮะแล้วในมือจะถือแก้วเหล้าอยู่ด้วย
แล้วบอกนี่ทหารอากาศเหมือนกันนี่ฮะ บอกตำรวจบอกให้พูดกลางสิ
วันนี้เราไปคุยกับผู้ชายนี่ฮะเสื้อแดงคนนี้นะครับ
ผู้ชายเสื้อแดงคนนี้เขาบอกว่าใช่วันเกิดเหตุเนี่ย
นั่งสังสรรค์ดื่มกินกันอยู่จริงนะแถวนั้นเป็นข้างร้านขายลูกชิ้น
ซึ่งเป็นร้านของเขาเป็นที่ประจำ อ่าระหว่างนั่งดื่มกันอยู่ ค่ะ
ก็มีสายตรวจเนี่ยมาแล้วพูดภาษาถิ่นอีสานบอกใครกินเหล้าแล้วแซวคน
เพื่อนของเขาก็คือผู้ชายเสื้อดำซึ่งเป็นทหารอากาศก็เลยเดินออกไปหา
แต่เขายืนยันว่าเพื่อนของเขาที่เป็นทหารอากาศเดินไปหาตำรวจเนี่ยพูดจาดีนะ
ไม่ได้ไปหาเรื่องในตำรวจก็พูดดีประมาณว่าพูดภาษากลางได้ไหม
แล้วไม่ได้กลางใส่ตำรวจด้วย แล้วก็ ยังที่คือที่ไปเคลียร์กับตำรวจ
เหมือนกับบอกประมาณว่าตัวเขาเนี่ยก็เป็นทหารอากาศเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่ปล่อยให้ใครเนี่ย
สร้างความเดือดร้อนไปแซวประชาชนหรอก ตำรวจเขาก็เข้าใจแล้วเขาก็กลับไปนี่เห็นไหม ค่ะ
แล้วคนเนี่ยเอาคลิปไปเผยแพร่แบบนี้ได้ยังไงเนี่ยมีจุดประสงค์อะไรทำให้เสียหายกันหมดเลย
ให้พูดเป็นภาษากลางได้ไหมใช่ไหมครับพอเสร็จแล้ว พอพูดไปแค่นั้น
พอตำรวจก็น้องตำรวจเขาก็พูดพูดมาดีอะเขาก็บอกว่า อะไรนะมีมีคนแจ้งไปว่า มีวงเล่า
มีวงวงเล่าดื่มนั่งดื่มกันแล้วก็ไปแซว ไปแซวทางน้อง
นี้ก็บอกว่าใครใครล่ะซึ่งซึ่งมันก็ไม่มีเพราะผมก็
อยู่ด้วยในเหตุการณ์ น้องเขาก็ได้พูดไป แต่ความหมาย
เขาอาจจะไม่ได้ว่าเขาไปเบ่งอะไรก็ได้ถูกไหม
เขาอาจจะหมายว่าเขาก็เป็นข้าราชการเหมือนกันเขา
อยู่ตรงนี้แล้วเขาจะปล่อยให้คนอื่นแซวได้ไง ถ้าถึง
ทางบชนบอกว่าก็ได้สอบถามเรื่องนี้ไป
ยังสอนอสามเศษแล้วนะฮะรวมทั้งฐานอากาศนายนี้ด้วย
นะครับก็ตกลงก็คือไม่มีการแซวอะไรใครนะฮะก็เข้าใจ
กันหมดแล้ว ครับ อืมคุณผู้ชมคะ